ในช่วงที่ผ่านมาก็มีดราม่าเรื่องของแบบเรียนภาษาภาษี
ซึ่งทางสพเองเขาบอกว่าเขาไม่ห่วงดราม่าแบบเรียนนะคะ
ยืนยันที่จะพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นเพราะว่า
พอมันมีกระแสเรื่องนี้ออกมาเนี่ยความคิดเห็นก็มีแบบต่างโอ้โหเยอะมากจริง
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการเขามีการเปิดเผยถึงกระแส

ของทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ

ยินดีจะรับฟังความคิดเห็นของทุกคนทุกส่วน
แล้วก็มีการได้มอบหมายให้กับสพไปพิจารณา
เรื่องของการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแบบเรียนดังกล่าว

ประกอบการพิจารณาแบบเรียนในอนาคต
ซึ่งในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ได้ให้ความสำคัญกับการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
และภาวะทุกโภชนาการในเด็ก
ได้ผลักดันให้เพิ่มงบประมาณที่เกี่ยวกับการศึกษาของเด็กและเยาวชน
รวมไปถึงนโยบายด้านต่างมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งรัฐบาลเห็นความสำคัญเรื่องโภชนาการที่ดีของเด็ก
จึงได้อนุมัติให้เพิ่มงบประมาณค่าอาหารกลางวันของเด็ก
ตั้งแต่ชั้นเด็กเล็กถึงประถมศึกษาปีที่หกทั่วประเทศ
จากที่ได้รับ ยี่สิบเอ็ด บาทต่อคนต่อวัน
เป็นปรับเพิ่มให้ตามขนาดของโรงเรียน
โดยโรงเรียนขนาดเล็กได้ปรับเพิ่มสูงสุดเลยนะคะเนี่ย
สูงที่สุดเลยสามสิบหกบาท ต่อคนต่อวันค่ะ
แล้วก็ได้เริ่มจัดสรรงบประมาณลงไปแล้ว
โดยมีการเน้นย้ำไปว่าโรงเรียนต้องมีการจัดอาหารให้เด็กได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน
มีสุขภาพกายที่พร้อมต่อการเรียนรู้
รวมไปถึงมีการยกระดับคุณภาพการอาชีวศึกษา
ตอบโจทย์ความต้องการของกำลังคนของประเทศ
มีการพัฒนาทุกช่วงวัย
ทั้งกลุ่มที่อยู่ในโรงเรียนแล้วก็นอกระบบโรงเรียน
เปราะบางให้สามารถได้เรียนและมีอาชีพติดตัว
ลดภาระงานครูลดการประเมินต่างเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนของครูให้มากขึ้น
ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ดำเนินการแก้ไขปัญหาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ
และสร้างโอกาสทางการศึกษามาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งการดำเนินงานของสอทอในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในช่วงสองปีที่ผ่านมาก็ประสบผลสำเร็จ

แล้วก็ได้รับการชื่นชมจากนานาชาติ
สามารถพาเด็กตกหล่นและหลุดออกจากระบบการศึกษา
กลับเข้ามามีโอกาสเรียนอีกครั้งหนึ่ง

คือตอนนี้ก็คุณตีนุษย์ออกมาพูดในลักษณะประมาณว่า
เขาก็พยายามที่จะลดความเหลื่อมล้ำ
ทางเรื่องของการศึกษาและทุกโภชนาการในเด็ก

ลดปัญหาเรื่องนี้ก็เลยมีการเพิ่มเรื่องของงบประมาณอาหารกลางวันสำหรับเด็ก

แต่บางทีมันก็อาจจะดูแบบย้อนแย้งไง

ความการสอนแบบนั้นออกมาในแบบเรียน

มันดูแบบมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็ได้ไหมอะไรอย่างนี้

ไข่ต้มหนึ่งฟองอะมีนิ่งมันต่างกันนะเว้ย

กับการมีหนี้บางคนไข่ต้มหนึ่งพองไว้ประทังชีวิต

บางคนไข่ต้มหนึ่งอะ หนึ่งฟองประทังชีวิตทั้งครอบครัวก็มีนะ อืม
แต่กับไข่ต้มหนึ่งฟองบางคนกินเพื่อเล่นกล้ามก็มี
เพราะฉะนั้นมันก็ควรจะเกิดดราม่าเปล่า
ใช่เพราะคุณบอกว่าคุณจะลดความเหลื่อมล้ำแต่การที่เขียนแบบนี้

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา